พาไปดูนี่เลขเด็ดที่จังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่าตอนนี้นะโอ้โหเขาซื้อกันเกลี้ยงแผง

แต่ว่ามีเลขอะไรบ้างไปดูกันหน่อยครับ
ไปดู นี่แหละครับไปถามคนนี้
เดี๋ยวก่อนเอาที่มาที่ไปก่อน

ไปถามนางเฉลียวสิริประโชคนะครับ

เล็กป้าเล็กทำไมคะ ขายลอตเตอรี่ใช่ไหมป้าเล็ก
ป้าเล็กเขาขายลอตเตอรี่แล้วเขาอยู่บ้านเลขที่สามทับแปด
ถนนเทศบาลดำริห้าตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก
สุโขทัยอย่างที่บอกเธอมีอาชีพขายลอตเตอรี่

แล้วเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คือป้าเล็กเนี่ยนะ
กำลังจะเดินทางไปรับลอตเตอรี่ของงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมปีนี้แหละ
จากปรายศนีย์นะครับสาขาสวรรคโลกจำนวนห้าเล่ม
เพื่อที่จะนำมาจัดเรียงเลขใส่กระบะสำหรับนำไปขาย
แต่แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยมันดนใจนักเสี่ยงโชคที่นั่นนะครับ
โทรมาหาป้าเล็กไม่ขาดสาย

บอกว่าเลขนี้ซื้อไม่ซื้อใบเดียวนะเหมาเลย
เอาเป็นชุดเลยอย่างนี้เหรอคะ โอ้โห ใช่ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหป้าเล็กตกอกตกใจมากว่าทำไมเลขพวกนี้มันถึงขายดิบขายดี

บอกไปเลยมีเลขนี้หนึ่งสาม สามหนึ่ง อะไรอีก

หกหกเจ็ดเก้าและเก้าเจ็ด อุ้ยเยอะแยะเลย ป้าเล็กบอกมาใช่ไหม ป้าเล็กเขาบอกมา
ว่าเลขเหล่านี้ที่หายาก โอ้ยเป็นเลขที่ป้าเล็กบอกว่าไม่มีขายแล้ว

พักพวกที่ขายลอตเตอรี่ด้วยกันก็บอกว่าก็ไม่มีขายเหมือนกัน
เพราะเป็นเลขที่ถูกจับจองไปแล้ว โอ้โหเป็นเลขดังเลขดัง
เขาบอกว่างวดนี้มาเฮ้ยผมไม่ได้บอกว่าจะมานะแต่เขาเล่าเขาลือกันเอง ค่ะ
ฟังข่าวนี้ดูข่าวนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเอาล่ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขดัง
แต่ว่าป้าเล็กก็บอกว่าขายแปดสิบบาทแน่นอน
ไม่มีโกงราคา มีคนมาขอบอกว่านี่ป้าเล็กขายแปดสิบเหรอ ให้เยอะกว่านี้เอาไหม
นี่มาขายให้ผมร้อยหนึ่งเอาไหม ไม่แปดสิบก็คือแปดสิบ โน